ท่านผู้ชมครับแท็กซี่หัวร้อนคันนี้
เชื่อว่าท่านเห็นคลิปท่านจำได้อยู่แล้ว ค่ะ

กันทีแรกก็ยกมือยกไม้ขอโทษเขา

ด้วยฮะ ต้องขึ้นรถแล้วถอยรถหนีกันเนี่ยฮะ เข้ามาวงเร็ว มันถือมีดมาจะฟันล็อกรถดิ
ครับพี่พอดีผมโดนรถชนพี่ นี่เห็นไหม ชี้ให้ดูทะเบียนด้วย เห็นไหมเหมือนกับว่าเอาเลยดูเลยถ่ายเลย อืม
สุดท้ายเจ้าของรถคันนี้ทั้งที่เขาถูกเฉียวชน
เขาต้องขับหนีไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนรัฐนาธิเบสนะครับ
บนสะพานข้ามแยกท่าอิดก่อนถึงสะพานพระนั่งเกล้าฮะ
เมื่อช่วงสามทุ่มหกตุลาคมนะครับ
ตอนนี้นะฮะหลังจากที่เจ้าของรถเขาเอาคลิปมาเผยแพร่
แล้วก็ไปแจ้งความนะครับล่าสุดตำรวจตามตัวได้แล้วนะครับ
ตำรวจสพบางศรีเมืองนนทบุรีนะฮะ
ตอนนี้ตามตัวได้แล้วครับนายสุวิสิตนามสกุลแจ้งประดิษฐ์
อายุสามสิบแปดปีนะเสื้อฟ้าคนนี้เป็นโชเฟอร์แท็กซี่จริงจริงนะ ค่ะ
ก็มากับแม่นะครับมากับแม่นะมามอบตัวกับตำรวจนะครับ
แล้วก็เสื้อดำนี่คือเจ้าของรถนะ
วัชรศักดิ์วิจิตการนะครับเป็นคู่กรณีเจ้าของรถเก๋งอะ
ตำรวจก็เลยเรียกมาบอกอันนี้เขามาแล้วนะครับ
นี่เขาก็กราบขอโทษแม่ที่ทำลงไปนะแล้วก็ขอโทษคู่กรณีนะครับ
ตกลงเจรจาชดใช้ค่าเสียหายค่าซ่อมรถอะไรให้กัน
คุยกันอยู่สี่ชั่วโมงได้นะ
คือสรุปแล้วนะครับนายสุวิสิทธิ์คนขับแท็กซี่นี่ยกมือขอโทษนะฮะ
คุณวัชรศักดิ์เขาบอกก็ไม่เป็นไรนะ
จากนี้ไปจะได้เข้าใจกันแล้วก็อย่าไปทำแบบนี้อีกนะครับ
ค่าเสียหายเนี่ยต้องใช้ค่าซ่อมรถให้เขา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
แล้วก็มีค่าชดเชยสินใหม่ให้กับคู่กรณีอีก สองหมื่น บาทรวม สามหมื่นห้าพัน นะฮะ เรากินเหล้าพี่ไม่ใช่เหล้ากินเรา จริงพี่
การณ์อย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น ผมอะครั้งแรกอะผมไม่ได้โกรธพี่เลยเพราะพี่ลงมาพี่ขอโทษ เหมือนผมผมไม่ชนคนอื่นผมก็ขอโทษเขาก่อนโอเคถ้าผมรับผิดชอบผมก็รับผิดชอบไป แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเรา มานี่ มา โมโหมาทำอะไรใคร
กันอย่างนี้พี่ ผมไม่ไม่พี่ ผมบอกแล้วว่า ขอโทษอะ ที่สุดอะ ไม่ใช่ผม ที่แหลกขวา จริง ๆ อะ แม่ต้องควรขอโทษแม่
นี่ครับทุกผู้ชมครับเหตุผลเขาทำไปเพราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟัง
นะแต่เอาเป็นว่าพนักงานสอบสวนต้องแจ้งข้อหาในสุวิสิทธิ์นะครับเพราะว่าตามเหตุการณ์มันก็ชัดนะฮะ ข้อหาก็คือพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้ ค่ะ
ปรับร้อยหนึ่งนะมีข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพ
สินผู้อื่นเสียหายปรับสี่ร้อยที่ไปเฉียวชนเขาก่อน
ส่วนเรื่องทำให้เขาเสียทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับ
ทางผู้เสียหายเขาบอกเขาก็ไม่ติดใจแล้วก็ถอนคำร้องทุกข์ในชั้นพนักงานสอบสวนก็แล้วกัน
แต่ก็ต้องจ่ายเงินค่าชดใช้เยียวยาให้เขานะ
ทั้งค่าซ่อมรถกับสินใหม่เนี่ยรวมแล้วสามหมื่นห้า
นายสุวิสิทธิ์คนขับแท็กซี่คนนี้นะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย เขาทะเลาะกับภรรยา
มานะ เมีย
หนีออกจากบ้านไปก็เหมือนในคลิปเลย
ที่ที่แรกไปขอโทษเขาบอกว่าขอโทษที่ผมเมียหนีไปอะไรเนี่ย
เขาบอกเขาเครียดมากตอนนั้นเมียเหนียวจากบ้านไป
เฉียวกระจกรถด้านขวาของคู่กรณี

ก็จอดรถลงไปพูดคุยกัน
ทีนี้ทีแรกก็ขอโทษขอโทษแต่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่รู้มันคิดอะไรยังไงขึ้นเขาบอก
ก็ไปหยิบมีดเป็นมีดเดินป่าที่เอาติดรถเอาไว้นะครับ
แล้วก็เป็นไปตามคลิปเอาไปฟันฝากระโปรงรถคู่กรณี
มันมัน มันนิดเดียวครับวูบนิดเชียววูบครับ ครับ
ทำตัวอย่างนั้นไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ไปนี้ จะไม่มี เหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วครับ
ทางคดีอาญาก็ต้องเสียค่าปรับนะฮะ
ต้องชดใช้ค่าเสียหายกับคู่กรณีด้วย
แต่มันยังมีอีกดอกหนึ่งฮะ ค่ะ
เพราะว่าทางกรมการขนส่งทางบกก็ส่งเจ้าหน้าที่มาเลย
หลังทราบว่าแท็กซี่คนนี้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็มาแจ้งข้อหาเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาท
ฐานเป็นผู้ขับรถแท็กซี่แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
แล้วต้องไปเข้ารับการอบรมอีกสามชั่วโมง
ค่ะ โดนหลายอย่างเลยนะคะ โอ้โห

จริงค่ะรู้ศัพท์วัยรุ่นด้วยเนอะ